เรื่องนี้อยากอ่านให้คุณผู้ชมฟังมากเพราะว่าเป็นเรื่องอันตรายถึงชีวิตเลย นะคะอืม
โรงพยาบาลตำรวจเขาออกมาโพสต์เตือนค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้มียาลดความอ้วนชนิดหนึ่งชื่อว่ายาไม่หิว
มันไม่มีอยู่จริงค่ะมันก็คือสารไซบลูทามีนเหมือนเดิมนี่แหละ
เพิ่มเติมคือเสียงตายนะคะเพราะฉะนั้น
ใครที่คิดจะซื้อยาลดความอ้วนผ่านออนไลน์เนี่ยท่านระวังให้ดีนะคะ
พร้อมกับข้อความเตือนโทษของยาลดน้ำหนักออนไลน์
ขายกันเกลือนอยู่ในขณะนี้ว่ามีส่วนผสมของสารไซบลูทรามีน
ที่อันตรายถึงแก่ชีวิตแต่มีการเปลี่ยนชื่อเป็นว่ายาไม่หิวนี่แหละ
คือเพจระบุบอกว่าทำไมถึงทำกับฉันได้หลอกกันซ้ำ
หลอกกันซ้อนหลอกกันซ่อนเงื่อนเจ็บใจซะยิ่งกว่าอกหักกินยาลดน้ำหนักออนไลน์เนี่ยแหละ
สาวหนุ่มอยากผอมไวหุ่นปังระวังร่างจะพังไม่รู้ตัว
เขาเตือนนะคะบอกว่าอย่าหลงเชื่อยาลดน้ำหนักที่ขายกันตามออนไลน์
ที่ชื่อว่าอย่าไม่หิวเพราะมันอันตรายถึงชีวิต
ยาไม่หิวเนี่ยจริงมันก็คือไซบลูทามีนั่นแหละ
ก่อนหน้านี้เป็นข่าวมีคนกินแล้วก็ตายเราเห็นกันเกลือนเลยนะ
ไซบูทรามีนเนี่ยเป็นสารอันตรายแล้วก็ไม่ใช่แค่เมืองไทยนะคะ
เมืองนอกเขาก็ถือว่าเป็นสารต้องห้ามเพราะมันอันตรายถึงชีวิต
คือมันทำให้ไม่หิวจริงนั่นแหละมันกดประสาท
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น
ทางเพจโรงพยาบาลตำรวจย้ำเลยนะคะว่าไม่มีเส้นทางลัดใด
ในการลดน้ำหนักเพราะการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีและยั่งยืนคือ
การควบคุมอาหารพร้อมกับการออกกำลังกาย
หลงเชื่อคำโฆษณาจากสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น
ยาลดความอ้วนฉบับใดไม่มีอยู่จริงย้ำกันอีกสักครั้งนะคะ